เลยค่ะลูกชายวัยยี่สิบหกปีนะคะหลอนดื่มน้ำกระท่อมเข้าไป
จะหาสายชาร์จโทรศัพท์หาไม่เจอ
สิ่งที่เกิดขึ้นเอาค้อนปอนไปทุบหัวแม่จนตายเลยค่ะ
พ่อต้องจับแยกขังไว้อีกห้องนึงพอจังหวะนี้ออกมาได้
เตรียมจะทุบหัวพ่ออีกคนนึงจนพ่อต้องเรียกเตือนสติบอก
ลูกนี่พ่อเองนะครับ
นี่ค่ะไม่น่าเชื่อนะคะแค่หาสายชาร์จไม่เจอถึงขั้นทำแม่ตายเลยค่ะ
ตำรวจภูทรสพบ้านโพพร้อมกับกู้ภัยก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุ
คนถูกฆ่าที่อำเภอบ้านโพนะคะที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
หน้าบ้านก็พบผู้ตายค่ะนางวารีนะคะอายุห้าสิบปี
ถูกค้อนปอนทุบเข้าที่ศีรษะจนเสียชีวิต
ส่วนสามีค่ะก็ให้การบอกว่าคนก่อเหตุก็คือลูกชายนั่นแหละ
ก่อนเกิดเหตุประมาณสักเที่ยงคืนลูกชายเนี่ยทะเลาะกับแม่
เพราะหาสายชาร์จมือถือไม่เจอพ่อก็เลยเอาสายชาร์จมือถือของพ่อเนี่ยไปให้แทน
คิดว่าคงจะไม่มีอะไรแล้วก็เดินเข้าห้องนอนไปสักพักพ่อได้ยินเสียงดังตุ๊บตุ๊บ
หลายครั้งดังมาจากข้างนอกห้องเหมือนใครกำลังทุบอะไรอยู่
พ่อก็เลยจะออกจากห้องมาดูแต่เอ๊ะประตูถูกล็อกจากด้านนอก
พ่อก็งงมากเลยบอกเรียกลูกชายบอกลูกมาเปิดประตูให้พ่อหน่อย
ลูกก็เดินมาเปิดประตูห้องให้ พอเปิดประตูเสร็จปุ๊บ
สิ่งที่ลูกบอกกับพ่อคือพ่อผมฆ่าแม่ไปแล้วอืม
แล้วมืออีกข้างยกค้อนปอนเงื้อขึ้นมาจะทุบพ่ออีกคนนึงอะค่ะ
พ่อต้องรีบเอามือคว้าจับคอแล้วบอกเลยบอกว่าลูกใจเย็นนี่พ่อเอง
ลูกชายถึงยอมปล่อยค้อนที่ถืออยู่ในมือลงค่ะแล้วพ่อก็รีบวิ่งออกไป
ขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนบ้านนะคะโอ้โห ตกใจจริงนะ
หลังจากนั้นค่ะลูกชายไปลากศพแม่ออกมาวางไว้หน้าบ้าน
กล่องพลาสติกเอาไว้จะยัดศพแม่ใส่กล่องแล้วจะเอาขึ้นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปทิ้ง
ครับ ญาติญาติเนี่ยห่วงใครรู้ไหมคะนอกจากพ่อ
ห่วงเด็กผู้ชายวัยสี่ขวบที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ครับ
เด็กผู้ชายวัยสี่ขวบนี้ก็คือหลานคนตายหรือลูกชายคนก่อเหตุนั่นนะคะ
ญาติเนี่ยรีบนำตัวน้องออกไปเลยเพราะน้องเนี่ยตัวสั่นตกใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
แล้วก็รีบเอาค้อนปอนเนี่ยโยนทิ้งออกไปนอกบ้านเพราะกลัวว่าลูกชายเนี่ยจะคว้าเอาค้อนมาไล่ทำร้ายคนอื่นอีก
ไปสักพักนึงค่ะลูกชายถึงได้เดินไปหาญาติ
ถามหาว่าพ่อกับแม่เขาไปไหน ครับ
ญาติก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะคะแล้วก็คุมตัวเขาเอาไว้เอาเชือกมัดมือไว้แล้วก็ให้ตำรวจมารับตัวไป
เบื้องต้นพาไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักแล้ว ผู้ก่อเหตุยังคงมีอาการเหม่อเม่ออยู่เลยนะคะ
แล้วก็สีหน้าเคร่งเครียดค่ะโดยพฤติกรรมของคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เขาชอบต้มน้ำกระท่อมดื่มเองทุกวันจนถึงขั้นเดือนที่แล้วมีอาการทางสมองอะค่ะ
ครอบครัวเนี่ยก็พาไปรักษาจนอาการดีขึ้นแล้วแต่กลายเป็นว่ามาเกาะเหตุอีกเพราะทะเลาะกับแม่
วันนี้เราส่งคุณมะเหมียวสุชาดาลงพื้นที่นะคะ
ก็ครอบครัวมีการนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไปฟังพระสวดอภิธรรมที่วัดศรีมงคล
ก็มีการเอาดอกไม้ทูบเทียนทำพิธีจุดตรงจุดที่ คนเป็นแม่เนี่ยถูกลูกชายเอาค้อนทุบหัว
ฝั่งพ่อค่ะทำพิธีไปก็ร้องไห้ไปนะคะเอาแต่พูดบอกว่าขอให้เธอหลับสบายนะ
ลูกมาดีที่สุดแล้วลูกนั่นแหละที่เป็นคนผิดที่ทำแบบนี้ตัวเธอไม่ได้ผิดเลย
เดี๋ยวเขาจะอยู่เพื่อดูแลลูกอีกคนนึงเอง
ส่วนลูกชายคนเล็กเองก็นี่ค่ะนี่ลูกชายคนเล็กของครอบครัวนะ
ร้องไห้เรียกดวงวิญญาณแม่ให้ไปสู่สุขติค่ะ
อยู่วัดไปอยู่นู่นสบายสบาย
ไปเป็นนางฟ้าบน
ตะวันแล้วหิน
ดูแลพ่อกันต่อไป

เออเออไปอยู่วัดนะนะอีทนะอยู่บนสวรรค์นะ
อยู่กับลูกอีกคนนึง เออเออเออ

ได้คุยกับคน
พ่อนะคะเขาบอกเลยว่า
ลูกชอบต้มน้ำกระท่อมดื่ม
รู้เหมือนกันว่าต้มแค่น้ำกระท่อม
หรือผสมยาอะไรลงไปด้วยหรือเปล่าเพราะบาง

ข้างนอกครับเดือนที่ผ่านมาอยู่อยู่

คือจำพ่อไม่ได้ บาง

เลยเหมือนมีใครไม่รู้อีกคนนึงสั่ง

ลูกชายกับแม่ก็เลยทะเลาะกันบ่อยมากจน

ก็ไม่ได้ป่วยเป็นอะไรก็พากลับมาบ้าน

ลูกบอกฆ่าแม่ตายแล้ว

เลยค่ะ ใช่ไม่ชอบ
ผมบอกพ่อแม่แล้วแบบให้
เอาไปอย่างนี้เขาก็ไม่ยอมเอาไป
ใช่ไปตรวจเยี่ย
อะไรอย่างเงี้ย จะได้รู้ว่าคือไอ้ที่เป็นแบบ
คือติดอะไรกันแน่ แล้วเราคิดว่าติดอะไร ใช่ยากระท่อม

ฝึกงานไกลอะไรอย่างนี้
ฝึกแถวนี้ก็ได้

พ่อนะ เออพ่อ หนูผิดไปแล้ว

ประหารชีวิตเลย อืม ผมบอก
ใจผมก็พูดไม่

คุยกัน ผมก็มองเห็นเมียผมก็

เห็นแล้วก็สงสารนะคะได้

ลูกน้องเขาบอกว่าเชื่อเลยว่าไม่ได้

เผลออาจจะมีผสม

ด้วยแน่แน่เพราะวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุสายตาแปลกไป
คือตาขวางสลับกับตาลอยค่ะครับวันนั้น

นะคะ เขารู้ค่ะเขาบอก

ถามว่าทายทำยากกับน้อง
ตังค์ไหม แล้วเขาบอกว่าไม่ได้ทำ

เขาบอกแบบนี้ค่ะ แล้วเราได้ถามไหมว่าทำไมทำไม เขาบอก

เบื้องต้นครอบครัว

ค่ะ ครับ